อ่าไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ไม่ใช่ยืนหนึ่งแต่โดนไปหนึ่ง
เขาก็เลยคาใจนะฮะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่ภูเก็ต
ก็ขี่จักรยานยนต์ ในที่ ที่เป็นทางวันเวย์แล้วขี่ย้อนสอน
ก็ผิดกฎจราจรก็ถูกเรียกปรับ
แต่ตำรวจที่ภูเก็ตเนี่ยที่ป่าตองนะขอปรับตรงนั้นเลยหนึ่งพัน
เขาก็เลยสงสัย ข้องใจ อ๋อ
เดี๋ยวท่านดูคลิปที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางตำรวจก็ปัดอะปัดมือที่ถ่ายอยู่อย่างนี้

หรือว่าเป็นการปัดแค่แบบไม่อยากให้ถ่ายอะไรแบบนี้นะ
แล้วมันก็ตัดจบไปตรงนั้นนะครับ

ความยาวก็แค่ประมาณสามสิบเอ็ดวินาทีครับ

บริเวณโรงเรียนบ้านสายน้ำเย็น
ถนนสวัสดิรักษ์ตะบนป่าตอง

นักท่องเที่ยวหนุ่มชาวต่างชาติคนนี้

ตั้งคำถามตำรวจสพป่าตองว่า
ทำไมเอาเงินเข้าไปหนึ่งพันบาท

นักท่องเที่ยวคนนี้ขี่จักรยานยนต์

ทำไมถึงเอาเงินเข้าไปตรงนั้นเลย

ไปปัดจนมือถือของเขาเนี่ย

มีผู้ที่เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ

ข้อความนะครับบอกว่า

สั่งปรับณที่จ่ายแต่ว่า
ชาวต่างชาติคนนี้ไม่เข้าใจกระบวนการ

ก็เลยเอาคลิปที่บันทึกเอาไว้ไปเผยแพร่

มีคนที่เขาบอกว่าเขาเป็น

ชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยเพิ่งไปมีเรื่อง

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากหาดป่าตอง

เป็นทางวันเวย์ปรากฏว่าเขาก็ขี่สวนทางก็ผิดเจ้าหน้าที่ก็เรียก
ปรับ หนึ่งพัน บาท แต่เมื่อจ่ายเงินไปแล้วปรากฏว่าตำรวจ ไม่ให้ใบเสร็จรับเงินมา จุดที่เขาคาใจก็คือไม่ให้ใบเสร็จ
รับเงินมานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

แล้วก็ถามว่าทำไมเอาเงินเข้าไปพันหนึ่ง

ทำไมไม่ให้ใบเสร็จตำรวจคนนี้ก็
พยายามที่จะผลักแล้วก็ไล่

ว่าถูกชกมา
ตาซ้ายแดงอะไรแบบนี้นะครับ

ในคลิปเราก็ไม่เห็นถึงตรงนั้นนะครับ

สพป่าตองซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงเลยของตำรวจจราจรป่าตองนะครับ
บอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องทราบเหตุการณ์จากคลิปที่โพสต์ลงในสังคมออนไลน์แล้วนะครับ
แล้วก็สั่งให้ตำรวจที่อยู่ในคลิปทำรายงานชี้แจงมาว่าวันเกิดเหตุนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ยอมรับว่าเป็นตำรวจจริงของท้องที่จริงนะครับแล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
แม้ว่านักท่องเที่ยวคนนี้จะไม่ได้มาแจ้งความวันเกิดเหตุนั้นคือวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ
แถวปากซอยสวัสดีรักษ์ถนนราชอุทิศสองร้อยปีอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
แล้วคลิปก็เพิ่งมาเผยแพร่เมื่อวานนี้คือสามกุมภาพันธ์
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนี่อันนี้ตำรวจพื้นที่เขา ทราบเรื่องแล้วนะครับ